คุณผู้ชมคะเวลาหิวมากเนี่ยคืออะไรก็อร่อยทั้งนั้นน่ะเนาะ
แต่ต้องเตือนกันหน่อยนะคะแม้จะหิวแค่ไหนเนี่ย
ต้องค่อยกินจริงค่ะเพราะไม่อย่างนั้นอาจจะเป็นเหมือนผู้ชายคนนี้ได้ค่ะ
คืออาจจะ เป็นอะไรอะมิ้น คืออาจจะด้วยรีบกินหรือว่าหายใจผิดจังหวะกลืนผิดจังหวะขนมติดคอค่ะพี่เบิร์ต
แล้วต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะเขาเสียชีวิตค่ะ โอ้โห
นี่ค่ะสายวันนี้เนี่ยแหละค่ะวงจรปิดจับภาพนาทีนายบรรพฤษนะคะอายุสี่สิบเก้าปี
เขาก็ขี่รถมาจอดที่ร้านค้าแล้วก็เดินไปพูดคุยกับเจ้าของร้าน
แล้วก็มีจังหวะที่เจ้าของร้านเนี่ยยื่นขนมให้นายบรรพฤษพอกลับไปที่รถเนี่ยเขาก็แกะเนี่ย
จังหวะเดินกลับที่แล้วเขาเนี่ยมือแกะซองแล้วเขาก็หยิบขนมใส่เข้าปาก
แล้วนายบรรพฤษเนี่ยกลับมาที่ร้านค้าจะซื้อน้ำมันไปเติมที่รถมอเตอร์ไซค์
พอเติมน้ำมันเสร็จก็เอาขวดไปคืนขวดเติมน้ำมันไปคืนนะคะ
ทีนี้จังหวะช่วงเดินมาถึงรถนะคะจะเห็นจังหวะที่เขาเหมือนเหมือนกระตุกกระตุกอยู่ตรงเบาะเนี่ยคุณผู้ชมลองดู
จังหวะนี้เนี่ยเหมือนเขากระตุกกระตุกอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็หงายหลังล้มตึงหมดสติไปเลยอะค่ะ
คือเจ้าของร้านค้าเล่าบอกว่านายบรรพฤษเนี่ยเอาของมาให้เขาก็เลยให้ขนมชั้นไปหนึ่งชิ้น
แล้วผู้ตายก็แกะรับประทานเลย ก่อน จะซื้อน้ำมัน ไปเติมรถโอ้โห ขนมชั้นซะด้วย
พอเติมเสร็จอยู่ก็เกิดอาการกระตุกและหงายหลังตึงก็รีบเรียกชาวบ้านที่ขับรถผ่านไปมาขอความช่วยเหลือแล้วก็แจ้งกู้ภัยนะคะ
ตรวจสอบเบื้องต้นตำรวจบอกว่าไม่พบร่องรอยการต่อสู้จากกล้องวงจรปิดมันก็ไม่เห็นนั่นแหละ
ระบุสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยคิดว่าอาจจะเคี้ยวไม่ละเอียดหรือเปล่า
เพราะขนมชั้นมันเป็นแผ่นใหญ่ใหญ่อะพี่เบิร์ตแล้วมันเหนียวไง
ใช่ คือขนมติดคอเขาอะค่ะแล้วเขาก็เลยขาดอากาศหายใจเฉียบพลันนะคะ
ญาติเองก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตเพราะว่าก็เห็นเห็นจากคลิปกล้องวงจรปิดด้วย
ก็เลยมอบร่างไปทำพิธีทางศาสนาค่ะ แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยจริงๆ
แล้วก็ฝากกันเตือนไว้นะคะเคี้ยวให้ละเอียดค่อยทาน
แล้วมันเข้าหลอดลมไปค่ะอันตรายจริง